คุณผู้ชมครับเมื่อย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบ ปีก่อนนะครับ
นับเป็นความปราบปลื้มใจของประสบกนิกรชาวมหาสารคามนะครับ

เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเททองหล่อพระพุทธรูปสำคัญ
นั่นก็คือพระพุทธกันธรวิชัยอภิสมัยธรรมนายกนะครับ
ซึ่งที่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม
แล้วก็เกิดฟ้าผ่าถึงจำนวนเก้าครั้ง
ทำให้ประชาชนต่างจดจำนะครับว่า
เป็นพระที่มีความศักดิ์สิทธิ์และมีความปฏิหาร
และที่สำคัญนะครับในหลวงรัชกาลที่เก้า
พระราชทานให้แก่ชาวมหาสารคาม
ติดตามเรื่องราวแห่งความปราบปลื้มใจนี้ได้จากรายงานครับ
พุทธลักษณะงดงามของพระพุทธกันทรวิชัยอภิสมัยธรรมนายก พระพุทธรูปปางสมาธิเพชร
ประทับนั่งวิปัสนาอยู่บนดอกบัวสร้างขึ้นตามแบบพระพิมพ์ดินเผา
ที่ขุดพบเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ที่บ้านโนนเมืองอำเภอกันทรวิชัย
เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวจังหวัดมหาสารคาม
เพราะในหลวงรัชกาลที่เก้าได้เสด็จพระราชดำเนินไปเททองหล่อ
เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน ปี สองพัน
และขณะประกอบพิธีเททองหล่อได้เกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
จนสร้างความแปลกใจแก่ประชาชนที่โจทย์ขานถึงความศักดิ์สิทธิ์จนถึงปัจจุบัน
ในขณะที่ทำพิธีนะครับก็เกิดอสุนีบาตนะครับก็
พูดง่ายๆภาษาเราที่เข้าใจง่ายๆก็คือฟ้าผ่า
ฟ้าผ่าฟ้าแลบเนี่ยเข้ามาในมณฑลพิธีต่อหน้าพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย

เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่โจทย์ขานกันจากปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นี่จนกระทั่งถึงปัจจุบัน

พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ตรัส

จนมหาวิทยาลัยเราเนี่ยได้บันทึกเรื่องนี้เนี่ยเป็นจดหมายเหตุของมหาวิ
ทยาลัยไว้ก็อยู่ในในหนังสือเล่มที่เราพิมพ์แจกในครั้งหนึ่งร้อยห้าสิบปีเมืองมหาสารคามได้พูดถึงครั้งนั้นว่า พอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พบกับผู้ว่า ราชการจังหวัดนะฮะที่จังหวัดอยุธยา ท่านก็ได้ เรียกตัดเรียกให้ มาพูดถึงเรื่องพระกันทรวิชัยเนี่ยก็ได้เอ่ยบอกว่า พระพุทธกันทรวิชัยจำได้ไหมพระองค์ที่เราไปเททองที่จังหวัด
คามในครั้งนั้นนะพระองค์นี้เนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์มาก จากคำนั้นเพียงแค่เท่านั้นเนี่ยนะครับด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของชาวจังหวัดมหาสารคามและชาว มหาวิทยาลัยมหาสารคามเราก็เคารพในคำนั้นมาตลอด นอกจากนี้ยังมีเรื่องราวน่าประทับใจที่แสดงให้เห็นถึงน้ำพระราชหฤทัยของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ถึงแม้ในพิธี

ได้จัดสร้างพระพุทธกันทรวิชัย อภิสมัยธรรมนายก ขนาดหน้าตัก สิบสอง นิ้ว เก้าสิบเก้า องค์ โดยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายในหลวงรัชกาลที่ เก้า ยี่สิบ องค์ เพื่อพระราชทานให้เป็นพระประจำจังหวัด สิบเจ็ด จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงกองบังคับบัญชากองทัพภาคที่สอง กองบัญชาการตำรวจภูธรเขตสอง และมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
ที่เหลือ เจ็ดสิบเก้า องค์ ให้ประชาชนได้บูชาองค์ละ หนึ่งหมื่น บาท นางกงทองลิ้มสุวรรณ หนึ่งในชาวมหาสารคามที่ได้เช่าบูชา พระพุทธกันทรวิชัย นำไปไว้เป็นสมบัติอันล้ำค่าของวงตระกูล ด้วยความปลาบปลื้มใจที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้สร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระราชทานแก่ชาวมหาสารคาม
คิดว่าผู้คนที่มาในในในงานวันนั้นนะคะทำพิธีวันนั้น คงจะ เข้าใจกันทุกคนนะคะว่า เอ่อเป็นพระที่ที่ในหลวงมาสร้างเนี่ยเป็นองค์ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดค่ะให้ชาวที่ให้ชาวมหาสารคาม ได้บูชาค่ะ
ปัจจุบันพระพุทธกันทรวิชัยอภิสมัยธรรมนายกที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงประกอบพิธีเททอง
ประดิษฐานอยู่ที่หอพระหน้าสถาบันวิจัยศิลปะวัฒนธรรมอีสาน มหาวิทยาลัยมหาสารคาม
ให้ประชาชนได้เข้าไปกราบไหว้และรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทรงมีต่อชาวมหาสารคามไม่เสื่อมคลาย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน